ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดเชียงใหม่ของเราเนี่ยค่ะ
เขาตามติดพี่นีโน่พี่ปิงปองพี่บดินดุ๊กนะคะ
ถึงเรื่องราวงานสวดพระอภิษฐรรมศพของพี่โอวรุธมานะคะ
ก็เล่าให้เราฟังบอกว่าขณะที่ทั้งสองสามท่านเนี่ยนะคะ
ไปที่วัดพระนอนขอนตานศักดิ์สิทธิ์
อยู่ที่ตำบลริมใต้อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
ไปดูสถานที่สำหรับบรรจุร่างของพี่โอไว้หนึ่งร้อยวันนะคะ
ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากพระรูปหนึ่ง
ท่านเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงที่พี่นีโนเมธานีแล้วก็คณะเนี่ย
เดินชมสถานที่เก็บศพแล้วก็ชมบริเวณวัดนะคะ
เขาบอกว่าเห็นเหมือนพี่โอวรุษเนี่ยจะเดินตามพี่นีโน่มา
เดินตามมาด้วยใบหน้าที่มีรอยยิ้มดูมีความสุขอะค่ะ
ซึ่งดูท่าทีของพี่โอวรุษเนี่ยจะมีความรักแล้วก็ความผูกพันกับพี่นีโน่มาก

ด้านนางสุจินชัยมงคลอายุหกสิบสามปีเจ้าหน้าที่ของวัดก็ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าว
บอกว่าโอ้โหเนี่ยขนลุกตลอดเลยค่ะ
ขณะที่เดินนำคณะเยี่ยมชมสถานที่เก็บศพพี่โอวรุธนะคะ
คือเหมือนกับพี่นีโน่เมธานีเนี่ยมีคนเดินตามตลอดเวลา
พี่นีโน่ก็เลยเปิดใจกับไทยรัฐทีวีของเราด้วยเหมือนกันนะคะ
บอกว่าพอพระท่านทักขึ้นมาเนี่ยโอ้โหคุณ

ใช่พี่นีโน่ก็บอกว่ารู้สึกได้ว่าจริงแล้วเหมือนพี่โอเนี่ย

แล้วก็เชื่อว่าพี่โอต้องชอบวัดแห่งนี้
พี่นีโน่มาดูให้แน่เลย
ผมก็เสียวผมก็ขนลุกพอท่านพูดแล้วก็บอกว่า มีความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ตอนนั่งคุยกับท่านบอกว่าคุณไม่ได้มาคน

เราก็เลยมีความรู้สึกว่า คือโอดนใจนะ
พูดอยู่ตลอดเวลาว่าอยากอยู่ที่ไหนอยากไปที่ไหน
อะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่ที่สุดก็โดนใจมาอยู่ตรงนี้
ก็มีพี่แซมยุรนันนะคะพี่ยิ่งยงยอดบัวงาม

ตั้มสมประสงค์พี่ปิงปองสแกวาน
แล้วก็ศิลปินล้านนาอย่างคุณสุนทรีเวชานนท์ด้วยนะคะที่มาร่วมงานค่ะ
สำหรับวันพรุ่งนี้นะคะก็จะเป็นวันเกิดของพี่โอวรุธค่ะ
ทางญาติแล้วก็เพื่อนจะมีการถวายอาหารเพลที่หน้าโรงศพ
เพื่อเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้นะคะ
ด้านคุณพ่อแรมก็บอกว่าหลังจากที่ลูกชายจากไปแล้ว
ลูกชายไม่ได้มาเข้าฝันคุณพ่ออีกเลย
นอกจากนี้นะคะพี่นีโน่แล้วก็พี่แซมยุรนันก็รับปากกับคุณแม่ด้วยว่า
จะมีการส่งเงินมาให้พ่อกับแม่ใช้ด้วยค่ะ
ทั้งโน่เอ่ยทั้งแซมยุรนันท์เอ่ยก็บอกว่าจะส่งตังค์มาให้แม่ใช้จ่าย
คือคือดำริไว้ถ้าหมดจริงๆก็ถ้ามีความจำเป็นขึ้นมา

โอ้โหเห็นได้ถึงความรักความผูกพันนะที่พี่นีโน่มีต่อครอบครัวของพี่โอวรุธมากๆเลยนะคะ
อย่างนี้พี่โอสบายใจหายห่วงได้เลย
แล้วก็มีรายงานออกมาด้วยนะคะจากผู้สื่อข่าวของเรา
เขาบอกว่าพี่โอเนี่ยมาให้เลขเด็ดนะ

สายรัดข้อมือตอนที่อยู่ในโรงพยาบาล

ก็มาให้โชคให้ลาบกับกลุ่มเพื่อน
แล้วก็ญาติของพี่โอบางส่วนนั่นเอง